ไม่ใช่ทองไม่รู้ร้อนหรือว่าทองอะไรนะ

ตั้งอยู่ที่ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

เป็นทองม้วนสดของเขาเนี่ย

โอ้โหเป็นข้าวไรซ์เบอรี่ที่ทั้งหอม

รสชาติหวานมันนิดหน่อยกำลังดีสอดด้วยไส้มะพร้าวอ่อนเน้นเนื้อเนื้อ
อร่อยเด็ดจนลูกค้าติดอกติดใจแวะเวียนกันมาซื้อไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับ

ใช่แล้วล่ะคุณนิวดาวเจ้าของร้านชื่ออะไร
เจ้าของร้านก็คือคุณนัทออนสิริทิพย์จินตนานะครับเจ้าของร้านเขาก็เล่าว่า
ม้วนสดของทางร้านมีความพิเศษกว่าที่อื่นตรงที่นำข้าวไรสเบอรี่มาเป็นส่วนผสม
ลูกค้าทานเข้าไปแล้วก็จะรับความอร่อยเต็มแถมประโยชน์อีกมากมาย
คัดสรรแต่วัตถุดิบดีมาทั้งนั้นเลย

ไปฟังเสียงยืนยันจากปากของแม่ค้าเองเลยดีกว่าครับ
ใหม่สดอร่อยแถมขายไม่แพงเพราะว่าสามชิ้นยี่สิบบาทแปดชิ้นก็ห้าสิบบาท

สุดเลยอยู่ที่กำแพงเพชรนะลองไปตามที่ผมบอกดู
เพราะว่าเขาจะไปขายตามสถานที่ต่างเช่นตลาดไนท์บาซ่า
ตลาดประชารัฐในทุกวันอังคาร และก็ขายที่ตรงข้ามสำนักงานเกษต
จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็ตามเทศกาลรวมถึงงานประเพณีสำคัญของ
จังหวัดกำแพงเพชรเรียกได้ว่ามีงานมีตลาดสดที่ไห
ใหญ่โตในกำแพงเพชรก็ตามไปเถอะเดี๋ยวก็เจอร้านพี่เขา
โอ้โหเด็ดจริงนะขายอะไรทั้งทีมันก็ต้องมีเอกลักษณ์
มันก็ต้องนำสิ่งดีมานำเสนอให้กับผู้บริโภคกันด้วย